ที่เป็นสายมูแล้วก็เชื่อเรื่องพวกสีมงคล ครับ

คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราเชื่อเรื่องความมงคลสีมงคล
เราต้องทำอะไรให้มันเป็นมงคลด้วยนะ

คนที่เขาไปก่อเหตุไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขามีความเชื่อเกี่ยวกับสีมงคล
คนหนึ่งใส่สีเขียวคนหนึ่งใส่สีแดง

ดูตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเคาะห้องให้เปิดประตูหน่อยค่ะ

นอนนอนลงอยู่เฉย
นี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นชุดลาดตระเวน

ไปจับกลุ่มนายเจษฎาพร

ปีนะอีกคนนึงคือในแบงค์

แถวลำลูกกาที่ปฐุมธานี

รถมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อก

รวมแล้วยึดมา ยี่สิบห้า รายการ
เค้นสอบเลยบอลแบงค์

จอดทิ้งไว้ในที่ที่แบบไม่ค่อยมีคนผ่านไปผ่านมา
หรือว่าตามบ้านพักทั่วกรุงเทพ

บอลแบงค์ที่ไปก่อเหตุเยอะอะ

คณะยาวพหนโยธินบางเขน

ทำมากี่คันแล้วบอลแบงค์สิบสี่คันค่ะคุณผู้ชม

ที่วางอยู่บนโต๊ะนั่นแหละค่ะ ใช่ ทางซ้ายนี่นะ

เวลาที่ใส่หมวกกันน็อกคนหนึ่งเขียวคนหนึ่งแดง

แล้วเวลาขโมยเนี่ยคือแบบต่อสายตรงรถนะ

แล้วเดี๋ยวค่อยไปขายต่อให้กับลูกค้า
บอลแบงค์ลูกค้าอยู่ที่ไหนส่งออกนอกประเทศหรือเปล่า
เปล่าครับคุณตำรวจผมส่งไปที่โคราช
คันหนึ่งที่ผมไปขายเนี่ยคันละหมื่น
หมื่นห้าหมื่นเจ็ดราคาอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ

แต่แหมใส่หมวกกันน็อกเขียวแดงไม่ช่วย ดวงไม่เสริม เพราะว่าทำเรื่องไม่ดีไงก็โดนจับกุมแบบ
นี้ แล้วตำรวจขยายผลต่อด้วยนะคะ ขยายผลไปถึงใครล่ะ นายพจน์รุ่งแสงก็โดนจับจับพร้อมกับรถบรรทุกเลย
มันเกี่ยวข้องยังไงคุณผู้ชมพอเดาเรื่องได้ใช่ไหมล่ะ
เวลาขโมยมอเตอร์ไซค์มาแล้วจะไปส่งขายในพื้นที่โคราช
จะไปยังไงเขาไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
เอาขึ้นท้ายรถบรรทุกไปก็ขนพวกรถบรรทุกเอ่อขนรถมอเตอร์ไซค์พวกนี้
เอาไปขายต่อดังนั้นคนที่ขับรถบรรทุกก็โดนไปด้วยค่ะ
ก็ได้ค่าจ้างคันละพัน พอไปถึงที่โคราช
หลังจากนี้เขาจะส่งออกนอกประเทศไปประเทศเพื่อนบ้านต่อนะ
ทีนี้รถที่ตรวจยึดได้ที่จับมาได้เนี่ย
ก็เป็นรถที่ เจ้าของเขาแจ้งหายในพื้นที่กรุงเทพ
ตำรวจก็คุมตัวทั้งหมดแหละส่งพนักงานสอบสวนที่สนบางเขน
แล้วก็ดำเนินคดีข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนี่แหละค่ะ
สิ่งที่ขโมยมาจอดเรียงอยู่ข้างหน้าโรงพักสิบสี่คันนะคะ
แม่จะใช้สีนำโชคซะหน่อย แต่ดันทำเรื่องไม่ดีนะคุณผู้ชม ฮะ อืม ใช่